รับชมได้ทุกวัย

มือถือ สนับสนุน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ

ไม่ได้ นอกจากรายการ ร้องได้ให้ล้าน รายการที่ส่งตรงเพลง

พียงกดไลค์นะคะกดแชร์หรือว่า

อีกแล้ว International เมื่อวานนี้เป็นดัช

อืม

ขอขออีกที

อันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสหรือบอกว่าลากำลังมองดูวัวอยู่

ฝรั่งเศสนี่เป๊กก็ได้นิดนึงแต่ว่าอันนี้เป็นการบอกรักภาษาฝรั่งเศส
เดี๋ยวเป๊กจะบอกรักคุณผู้ชมเป็นภาษาฝรั่งเศส

อันนี้อะไรคะหอเอียง
ไม่ใช่ดิอันนี้หอไอเฟลหอไอเฟล

ครับ

คนชอบทำคำว่าแจ๋วคุณปัญญากตัญญู
กราบกราบค่ะ

แจ๋ว

ด้วยดิฉันชอบเพลงของแม่ผ่องศรีมาก

เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
เนี่ยชอบชอบเพลงนี้
ท่านชอบท่านชมรายการนี้ด้วย
ค่ะดีใจจังเลย ในฐานะที่ผมก็เป็น

จะติดต่อพูดคุยตลอดเวลา
เขาก็เลยบอกว่าถ้าได้ล้านบอกว่า

ถ้าได้หนึ่งล้านบาทปัญญาเอ้ย
แต่ถ้าตกรอบไม่ต้องบอกว่ารู้จักกับแม่นะ

ที่ขึ้นมาแต่ละคนเนี่ยคุณปัญญาเนี่ยมีโงเห้งที่ดีที่สุด
ขอบคุณมาก

ต่อไป เพลงนี้ไปต่อไป

นี้แหละครับวันนี้คุณปัญญาจะต้องมาเริ่มกันที่เพลงที่สามมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทกันแล้วนะครับ
ตอนนี้มาฟังอินโทรเพลงที่สามกันเลยครับ

คิดว่าเพลงนี้ส่วนใหญ่เขาใช้ไปเป็นเพลงเปิดวง

เขาก็มาแล้วเขาก็จะยืนไปร้องกันก่อนใช่

ประมาณนี้ครับเพราะว่าดนตรียิ่งใหญ่มาก
ถ้าเป็นของยอดรักก็ขอบคุณแฟนเพลง

แล้วก็มาเป็นแต้วจ้า

ครับพูดถึงนักร้องคนนี้

แต่เขาออกหน้าเวทีไม่ใช่เพลงนี้

เพราะเพลงนี้เพราะมากนะครับ
รวบรวมหลวงพ่อหลวงปู่ไว้มากมาย
และถามนิดหนึ่งว่าผมจะร้องได้ไหม

รู้ เพลงของใครรู้

คุณปัญญาครับฟังอินโทรไปแล้ว
ตกลงว่าเพลงที่สามนี้นะครับ
จะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่น

ลูกผู้ชายต้องเล่น

แม้ลักษณะจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะฮะ
นั่นก็หมายความว่านี่เขารออยู่แล้วนะครับ
ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ

คุณปัญญาจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
มาถึงเพลงที่สามแล้วนะครับ บารมีผู้บุญมี
ถ้าไม่มั่นใจใช้ได้เลยครับ
เผื่ออาจจะเจอเปลี่ยนเพลง
เผื่อเจอข้ามเพลงนี้ไปเลย

โปรดปรานเพลงเก่ง

เหมือนไม่มั่นใจแต่ไม่ใช้ตัวช่วย

ถ้ามั่นใจอย่ารอช้าตอบเลยค่ะ
เพราะว่าหูกระจงควรปลูกห่างจากตัวบ้านค่ะ
ใช่แล้วครับอย่างน้อยหนึ่งเมตร

เพลงที่สามนะครับ มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่สามเพลง มาครับ

ครับ สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
ให้เสียงกังวานหวานแวว

ตราขอให้เมตตามหา นิยม
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน
แขวงเมืองพิจิตร
ใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มหลง
วอนหลวงพ่อเหลือว่าสาวจะโงก
ใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนะ จังงัง
เสรี ไม่หล่อขอพรต่อหลวงปู่สุข
ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง
ขอให้ลูกดังกังวานสักคน สิบนิ้วพนม เป๊กไม่ได้
คิดว่าเป็นเพลงนี้ ว่าเป็นล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจ แต่หลวง
ทำนองคล้ายกัน น่าคิดอยู่หรือจะ
ท่อนวักให้นึกเนื้อด้วย มีแบบว่าเออ นึกเนื้อได้ อ๋อได้อยู่นึกแอบนึกเนื้อ ไม่ไม่สน

จะเพี้ยนจะร้องแบบไหนก็ตามแต่ห้ามผิดแม้แต่คำเดียว
จะร้องเพี้ยนไปบ้างนะฮะแต่ไม่ใช่เพี้ยนแบบว่า
ไม่ไหวอย่างนี้คนดูปิดทีวีนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
แต่ว่าคุณปัญญาต้องชมอย่างหนึ่งเลยคือ
เวลาร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินดูหล่อมากนะคะ
ดูอายุแบบว่าเหมือนอายุยี่สิบห้า
ไกลนะเคลิ้มเลยเคลิ้มเลยอะ เขาเรียกว่ามีองค์คนมีเสน่ห์คนจะเป็นศิลปินเป็นนักร้อง

คุณพี่คุณพี่ปัญญานี่คือมองอยู่ไกลตายมอง
ด้านนี้นึกว่ามาริโอ มาริโอเมาเลอร์ที่เป็นดาราเหรอฮะ มาริโอที่เ
ก็ต้องเอาใจช่วยคุณปัญญามาดูกันครับ

น่าจะได้หรือจะผิดนะครับ

คุณปัญญาร้องออกมาแบบชัดถ้อยชัดคำ

เพลงที่สามครับ

ได้ล้าน

แจ๋ว

คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า
ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องไทย

วันนี้ได้หรือไม่ได้ก็ตามแต่

ภูมิใจและได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้ นี่เพลงที่

สองหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน